ก็ถือว่าน่าเสียดายสำหรับรูปเกมนะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
ในเกมประเดิมสนามของรอบสิบสองทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
หลังจากจบเกมครับไปดูกันหน่อยว่า
ทางด้านซิโก้กิริสักเสนาเมืองเขาว่าอย่างไรหลังจากจบเกมครับ

โดยโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
เปิดเผยทั้งน้ำตาคลอนะครับว่านักเตะนั้น
ทำได้ตามแผนที่วางเอาไว้แล้วทุกอย่างครับ

ก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของลูกทีมนะครับ
ส่วนหลังจากนี้คงต้องลืมผลการแข่งขันให้ได้
และมุ่งมั่นต่อไปในเกมหน้าที่จะเจอกับญี่ปุ่น
ที่แพ้มาในเกมแรกเช่นกันครับ
ซึ่งเขาก็เชื่อว่าความมุ่งมั่นของทั้งสองทีมนั้น
ต้องเพิ่มขึ้นทวีคูณอย่างแน่นอนครับ

เกมฟุตบอลสนุกมากนะฮะแต่สิ่งที่มันไม่สนุกก็คือ
อย่างที่พวกเราเห็นนะครับนะก็ไม่ว่ากันนะครับ
ฉะนั้น เราก็ รอนะครับนะ เจอซาอุในบ้านเรานะครับ
นะใน ปีหน้านะครับส่วนแมตช์ต่อไปเนี่ยเราก็โฟกัสอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ
จุดเปลี่ยนอยู่ที่เราไม่ได้จุดโทษแค่นั้นเองนะครับ
แล้วก็ประกอบกับช่วงท้ายเกมเรามาเสียจุดโทษ
ผมคิดว่า เป็นเป็นความผิดพลาดนะ ไม่ใช่ของนักเตะผมนะครับ
เป็นความผิดพลาดแต่ให้เราคิดเองนะว่าเป็นความผิดพลาดใครนะครับ
ฉะนั้นแน่นอนเราไม่ได้แต้มวันนี้นะครับ
แต่เราคิดว่าน่าจะทำให้แฟนบอลชาวไทยนะรู้สึกประทับใจกับน้องๆวันนี้ทุกคนสู้ได้ถึงที่สุดแล้วนะครับ ส่วนทางด้านเบิร์ดฟันรัดไว้นะครับ
กุนซือซาวดีอาระเบียครับให้สัมภาษณ์หลังจากที่สื่อไทยนั้น สอบถามถึงจังหวะจุดโทษนะครับ ซึ่งเขาก็ตอบเพียงสั้นๆว่าไม่

ตัวเขาก็เปิดเผยนะครับว่ารู้สึกผิดหวังกับการทำหน้าที่
ส่วนผลงานโดยรวมของทีมชาติไทยถือว่าทุกคนทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้ว
ไปลองฟังเสียงสหรัฐดูครับ

แล้วก็ตามแผนทุกอย่างที่ที่พี่โก้วางไว้ทุกอย่าง

แต่ว่า คือมันเป็นจุดเปลี่ยนลูกลูกที่ผมทำเสียลูกโทษแค่นั้น
แล้วมันแก้คืนยากด้วย
ก็ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน

แล้วก็ครึ่งแรกเราก็มีโอกาสที่จะได้จุดโทษ
แล้วก็ประตูก็ควรที่จะโดนใบแดงอะไรอย่างนี้
มันมันเป็นจุดเปลี่ยนของเกมอะไรเงี้ย
แต่ว่า ก็โอเคครับก็ต้องไปปรับปรับกันใหม่ในนัดเจอญี่ปุ่น

เตรียมที่จะหาวีดีโอหลักฐานในจังหวัดที่เป็นปัญหานะครับ
ส่วนจังหวะใบแดงของสหรัฐอยู่เย็นนั้นต้องรอเช็คว่า
เกิดจากลักษณะใดและทำอะไรไปบ้าง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวเขาก็ต้องการมีการพูดคุยกันภายใน
เพื่อไม่ให้มีปัญหาในเรื่องของการควบคุมอารมณ์เกิดขึ้น

ตอนครึ่งแรกเนี่ยจริงเราควรจะได้จุดโทษหรือทางเขาควรจะได้ใบแดง
นะครับอันนี้ชัดเจนนี่เป็นกฎใหม่นะครับ
แล้วอยู่ในเทปเนี่ยคร่าวที่เราศึกษาเนี่ยชัดเจนมาก
เราได้กี่ใบเหลืองเราได้ใบแดงยังไงบ้างนะครับ
เดี๋ยวกำลังไล่สรุปเรื่องนี้ยังไม่สรุปกันครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เล่นแค่เกมเดียวมันมีอีกหลายเกมนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ อารมณ์ที่ปลดปล่อยออกไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกมหน้ามีปัญหาได้
นอกจากนั้นนะครับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองได้โพสต์คลิปบรรยากาศในห้องแต่งตัว
ระหว่างที่กำลังให้กำลังใจลูกทีม

เป็นเสืออย่าร้องไห้ครับ